ไปดูคดีนี้กันซึ่งล่าสุดเนี่ยตำรวจจับตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วค่ะที่อุ้มแฟนสาวพร้อมกับญาติ๕คนจากนครศรีธรรมราชแล้วก็หายไปกว่าสองเดือนนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ต้องหารายนี้ได้แล้วคือพาเข้าไปแล้วก็ไปทิ้งไว้ที่นนทบุรีนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าทำแบบนี้ไปทำไมนะคะนี่คือตอนที่ตำรวจสพท่าสารารับตัวในแง๊งหรือว่านาย
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชคดีพรากผู้เยาว์นะคะ
นี่คือรับตัวมาสอบสวน เพราะว่าไปจับกลุ่มตัวได้ตอนที่นั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีเมื่อวานนี้ นะคะ
ไปตรวจสุขภาพตามขั้นตอน แล้ววันนี้ก็นำตัวในแบงค์นะคะมาสอบปากคำเพิ่มเติม ซึ่งผู้สื่อข่าวบอกว่าก็สังเกตนะคะว่าในแบงค์เนี่ยมีอาการเครียด
พยายามจะถามว่าลักพาตัวเขาทำไม
ก็ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลขอทนายความ
และขอให้การแต่ในชั้นศาลเท่านั้น
ซึ่งหนึ่งในผู้เสียหายคือนางอุสา
วันนี้ก็มาที่สพท่าสาราด้วยค่ะ

ซึ่งเธอยืนยันว่าเธอพูดความจริงทั้งหมด
หลังจากถูกในแบงค์หลอกไปเธอเป็นหนี้ถึงสามแสนบาท
ต้องทำงานหนักทุกวันเพื่อหาเงินใช้หนี้
ก็อยากจะให้ในแบงค์มารับผิดชอบตรงนี้ด้วยค่ะ
ทำใจไม่ได้ คือ เขาทำกับครอบครัวเราเพื่ออะไรทั้งที่เราหวังดีจริงใจไงเราอยากได้ของของเราคืนค่ะ เพราะเราไม่ได้ไปไปรับรู้อะไรเลยเราไม่รู้อีโนยเลยเขามาทำกับเราแบบนี้เรา
เราให้แบบจริงใจแบบหวังดีไง
คิดว่าเขามาปองดองกับครอบครัวแบบหวังดี
ไม่คิดว่าจะโดนแบบนี้ รู้สึกว่าของแกเสียหายยืนทองก็ยืมไปให้เขารับผิดชอบ
คือครอบครัวนี้นะคะคือเมื่อสองเดือนที่แล้วไปแจ้งความ
เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน

รถไปรับแฟนพร้อมกับญาติญาติห้าคน
จากบ้านที่อำเภอท่าสารานครศรีธรรมราช
แล้วก็หายไปหายไปไม่รู้ไปไหนนะคะ
ไม่ติดต่อด้วยกว่าสองเดือนนะคะ
ไม่มีใครติดต่อได้เลยเพราะฉะนั้นญาติก็ตัดสินใจ
ไปแจ้งความซึ่งคดีนี้นะคะ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรก็เข้ามาดูแล
จนกระทั่งวันที่สามสิบมิถุนายนก็ไปเจอทั้งห้าคนนี้ค่ะ
ถูกปล่อยเอาไว้ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
แล้วก็บอกว่าถูกในแบงค์ข่มขู่
จนกระทั่งตำรวจก็แกะรอยแล้วก็ติดตามมาเรื่อยนะคะ
จนสุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มที่จังหวัดชนบุรีเมื่อวานนี้ค่ะ